เป็นคลิปร้อนที่ออกมาเมื่อวานนี้นะฮะ
แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเหมือนกัน
สำหรับรายเดอร์รายนี้ที่ขับรถบนทางเท้า
แล้วก็ไปเฉียวชนกับคนที่เขาเดินอยู่บนทางเท้า
และปรากฏว่ารายเดอร์ตัวใหญ่นี่นะฮะ
ชกคนที่เขาเดินบนทางเท้า
จนเกิดเป็นเหตุการณ์ตามคลิปนี้นะครับ
ไม่มันเป็นทาง

โอ้โหพี่ทางเท้าผมจะต้องเดิน
เขาก็มีวะ

เอ็มเจ๊เปล่า

นะ

โอ้โหคือตัวเองก็ผิดนะฮะ

จากนั้นก็ลงมาทำร้ายคนที่เขาเดินบนทางเท้า
เนี่ยนะคุณนะแล้วก็อย่างทั้งเตะตัดขาทั้งทุ่มเขาเขาตัวเล็กกว่าด้วยซ้ำ
ถูกคุณแล้วคือป้าบสุดท้ายตอนเตะนะจนคนที่เขาโดนนอนนิ่งอยู่ตรงทางเท้า
ตรงฟุตป่าตรงนี้เลยอะค่ะ เนี่ยแล้วตอนที่รายเดอร์คนนี้ไปเถียง
คนที่เขาเดินบนทางเท้าไปบอกเขาว่ามึงเดินไม่ดูอะไรเลย
อย่างนี้เหรอโอ้โหคนที่เขาเดินอยู่เขาบอกนี่มันทางเท้า
คุณต้องดูผมสิ ผมก็มองแล้วซ้ายขวาแต่คุณมาขับบนทางเท้าแบบนี้ได้ยังไงใช่สิ
รายเดอร์คนนี้ก็ยังเถียงอีกนะฮะบอกว่ารู้แล้วว่าทางเท้า
แต่มึงเดินไม่ดูอะไรเลยมึงไม่จบใช่ไหม
จากนั้นก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เพราะว่าทางฝั่งของผู้ชายเสื้อดำ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจและกลายเป็นเรื่องที่ลงไม้ลงมือ
ผู้ชายเสื้อดำเขาก็พยายามสู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาต้องป้องกันตัวนะฮะ
แต่ถามว่าจะสู้ได้ยังไงตัวก็เล็กกว่าเยอะเลย
แล้วดูจังหวะนี้เตะตัดขาเนี่ยโอ้โห หลังกระแทกพื้นนะ
พอเขาลุกได้ก็ยังทุ่มเขาลงพื้นแบบนี้คุณ
เตะอีกป้าบนึงอะค่ะเอาจริงนะ รายเดอร์คนนี้เนี่ยนะ เออ
คือถอดเสื้อรายเดอร์เลยนะแล้วก็ลงมาก่อเหตุ
คือเขาคงคิดแหละว่าเออคงไม่มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้
แต่ที่ไหนได้มุมตรงนี้เนี่ยพอดีเลยค่ะ
จับภาพได้ชัดเจนแล้วฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ฮะ
บนทางเท้าปากซอยสายไหมเจ็ดสิบแปดกรุงเทพมนคร
ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่เห็นตามคลิปเลยนะครับ
ทีนี้มันมีประเด็นต่างนานาที่คนในโลกโซเชียลเห็นแล้วก็บอก
โอ้โหไอ้ความหัวร้อนของรายเดอร์คนนี้ทั้งที่ตัวเองผิดด้วยนะ
แล้วมันก็ส่งผลต่ออาชีพรายเดอร์ที่อาจจะถูกมองไม่ดี
ส่วนเรื่องของการทำผิดไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย
และการขับรถบนทางเท้าหลายคนบอกว่าเอาให้หนัก
บอกแบบนี้เป็นเสียงเดียวกันเอาให้หนักนะครับ
ทีนี้เมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นนะครับ
ทีมงานสายไหมต้องรอดเพราะว่าตรงนี้ทีมงานต้องเข้าดูแล
เป็นพื้นที่สายไหมคุณทีมงานสายไหมต้องรอด
นี่พาพี่ผู้ชายเสื้อดำคนที่ถูกทำร้ายก็คือ
อิสราราชทองหลางอายุยี่สิบหกปี
ผู้บาดเจ็บเข้าแจ้งความกับตำรวจสนสายไหม
เพื่อเอาผิดกับรายเดอร์รายดังกล่าว
ซึ่งทราบชื่อภายหลังว่าคือนายบุญยฤทธิ์ทองเอี่ยม
หรือว่าฉายาของเขาก็คือเต่าหน้ายักษ์

คือหน้าเขาเนี่ยสักคิ้วก็สักขึ้นไปเป็นเหมือนยักษ์นะคะ
เดี๋ยวจะได้เห็นหน้าเขาอีกทีฝั่งผู้เสียหายก่อนนะครับผู้เสียหายคือนายอิสราเล่าให้ฟังบอกว่าเขามาซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ร้านนี่แหละพอซื้อเสร็จก็เดินออกมาบนทางเท้าเห็นแล้วนะเห็นรถของไรเดอร์รายนี้ขี่มาบนทางเท้าด้วยความเร็ว
เขาก็หลบไม่ทันฮะถูกเฉียวชนปรากฏว่ารายเดอร์เนี่ยโอ้โห
หันมาด่าทอหยาบคายทั้งที่จริงเขาไม่ผิดนะ
เขาเดินบนทางเท้าของเขาตอนนั้นก็คิดว่าเรื่องจบ
แต่ว่ารายเดอร์จอดรถถอดเสื้อถอดแมสเข้ามาล็อกคอต่อย
ตัดขาแล้วก็ทุ่มเขาลงกับพื้น
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ไม่คิดว่ารายเดอร์จะหัวร้อนและโกรธกันขนาดนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุรายเดอร์พยายามให้เพื่อนผู้หญิงนะคุณ
โทรมาไกล่เกลี่ยโทรมาขอโทษโดยบอกว่าไม่มีเงินนะฮะ
แต่ว่าคุณอิสราบอกว่ายืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะ หนึ่ง ขับรถบนทางเท้า สอง เขาทำไมหัวร้อนขนาดนี้นะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเพจสายไหมต้องรอดก็ได้รับการติดต่อ
จากรายเดอร์รายนี้เหมือนกันก็คือนายบุญยฤทธิ์ทองเอี่ยม
ฉายาเต่าหน้ายักษ์เพราะนี่เขาสักคิ้ว

แบบนี้บนใบหน้านะฮะก็เลยได้ฉายาว่าหน้ายักษ
เพราะชื่อเล่นว่าเต่าก็เลยเป็นเต่าหน้ายักษ์เนี่ยนะครับ
เขาติดต่อทางเพจสายหมายต้องรอดเพื่ออะไรรู้ไหมคุณ
เพื่อที่อยากจะชี้แจงและอยากจะขอโทษผู้เสียหาย
เมื่อกี้ไปชี้แจงที่ทำการของเพจสายไหมเขานะ
และทีนี้ครับผู้เสียหายเองก็มาที่นี่ด้วย
มาที่ทำการของเพจสายหมายต้องรอดด้วย
ก็เกิดเป็นช่วงเวลาที่นายเต่าหน้ายักษ์เนี่ย
ได้กล่าวขอโทษคุณอิสราเขา
เขายอมรับว่าขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้าจริง

จุดที่จะไปรับอาหารไปส่งลูกค้าเนี่ย

ซึ่งถ้าเขาไปกลับรถไปย้อนบนเส้นถนนอีก

ยูเทิร์นไกลก็เลยย้อนมาแบบนี้เลย

แต่ว่าเพื่อให้เขาสามารถวิ่งรอบได้ทัน
เขาบอกแบบนี้แต่ทีนี้ไม่มีคนชมนะ

แต่มีแต่คนด่าแล้วฮะว่าทำไมวิ่งทางเท้าแบบนี้
แล้วเขาบอกเขาพยายามเบรกแล้วนะแต่เบรกไม่อยู่
แล้วก็อยากจะขอโทษคู่กรณีจากใจของลูกผู้ชายเลย
ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
และเข้าไปชกต่อยไปทำร้ายเขา
เพราะอารมณ์ชั่ววูบครับ
ฟังเขาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยฮะ

ผมรู้สึกผิดจริงครับพี่
ตอนนี้มีคนบอกว่าเราเป็นแบบ

ทำกับคนมาหลายคนแล้วกลางอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นที่เราทำครั้งนี้เพราะอะไรคะ

พี่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ

ว่าเออเราไม่ไม่ใช่แบบนี้ละอะไรอย่างนี้

อ๋อแต่คือตอนนั้นอารมณ์ชั่ววูบ
ได้คุยได้ขอโทษอะไรกับเขาต่อหน้าแล้วบ้างไหมคะ ขอโทษครับพี่ ขอโทษจริงๆครับ

นี่ฮะเขาก็พูดขอโทษสองครั้งสองครานะฮะ
ตั้งแต่ตอนที่มาที่สถานีตำรวจ

เขาบอกว่าอยากขอโทษที่ใจร้อนเกินไป

โดนด่าว่าเสียหายไปด้วยนะครับว่าอาชีพรายเดอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วอยากขอโทษจากใจแบบลูกผู้ชาย
พอพูดคำว่าลูกผู้ชายเท่านั้นปุ๊บไหมคุณนะ
เพื่อนของคุณอิสราผู้เสียหายบอกว่าคุณอย่ามาพูดว่าคุณเป็นลูกผู้ชายเลย
คุณตัวใหญ่กว่าคุณอิสลาเขาอีกคุณยังทำกับเขาแบบนั้นได้
คุณอย่าพูดว่าคุณเป็นลูกผู้ชายอันนี้คือเพื่อนของผู้เสียหายเนี่ย
เขาด่าไปเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็ขอโทษจริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งหัวร้อนเรื่องของสองขับรถบนทางเท้า
เบื้องต้นทางตำรวจสนสายไหมนะฮะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ผิดกฎหมายขับรถบนทางเท้าก่อนนำตัวไปสอบปากคำ
อย่างละเอียดนะครับก็สองข้อหาที่สำคัญเนี่ยนะฮะ
ส่วนเรื่องของอาชีพของเขาล่ะคุณ
เรื่องของอาชีพของเขานะครับเพราะว่าตอนที่เขา
ขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าแล้วเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตของอะไรฮะ
ก็เหมือนกับแบบเป็นเจ้าสีเขียวไข้สีเขียวเห็นไหม

เสื้อโรบินฮูดออกสีเมื่อกี้ เหลืองใช่ไหม สีเหลือง
แต่กล่องบรรจุอาหารเป็นสีเขียว

แต่ว่าโรบินฮูดออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะ
โรบินฮูดได้ออกหนังสือชี้แจงนะครับบอกว่า
ได้ตรวจสอบข้อมูลและพบว่าเต่าหน้ายักษ์
มารับงานช่วงเวลาที่เกิดเหตุ

เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายอีกนะฮะ
และได้พิจารณาฟ้องร้องดำเนินคดี
ทางกฎหมายกับทั้งเต่าหน้ายักษ์และเจ้าของไอดี
และจะเข้าเยี่ยมและเยียวยาผู้เสียหายในวันนี้นะฮะ
เนี่ยค่ะเขาก็มีเมื่อวานนะได้เห็นน้ำตาด้วย
เขายังพูดเลยว่าให้โอกาสเขาไม่ได้เลยเหรอ
แต่แม้คือเราเห็นพฤติกรรมของเขาแบบชัดเจน
คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการลงโทษจากทางต้นสังกัดเนี่ยนะคะ
นี่ใช่ไหมตอนนี้นะเดี๋ยว น้ำตาจะไหลแล้วนะ ใช่ค่ะ
มีตอนแบบร้องไห้ก่อนจะเดินไปขึ้นรถนะคะปาดน้ำตา
อ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบแบบนี้นะคะ
ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ตรงฟุตป่าตรงทางเท้า

นี่เลยซอยสายไหมเจ็ดสิบแปด
ถามถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์เวลาที่มาขับขี่บนทางเท้าเนี่ยนะ

มีมอเตอร์ไซค์มาขับขี่บนทางเท้าเยอะไหม
แล้วเราก็เลือกไปถามร้านนี้เลยตรงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ไปคุยกับคุณแบงค์ลูกชายเจ้าของร้านที่เขาขายเครื่องมือช่าง

พอเจอเหตุการณ์นี้ผมตกใจ
ผมตกใจแล้วก็ห่วงคนเจ็บด้วย
ห่วงความปลอดภัยของคนที่เขาใช้ทางเท้าเดิน

ถ้าเกิดใช้เหตุผลใจเย็นมากกว่านี้
มันคงไม่ถึงขั้นต้องชกต้องต่อยต้องเตะกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณแบงค์บอกว่าก็เห็นแหละ
มอเตอร์ไซค์หนีขึ้นมาใช้ทางเท้าอยู่บ่อย

เหตุการณ์เฉียวชนแล้วหัวร้อนมาทำร้ายร่างกายแบบนี้
ก็เลยฝากไปถึงคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้า
แล้วก็พูดไปถึงเรื่องของการใช้ทางม้าลายด้วย

ผมก็อยากจะจริงก็ช่วยอยากจะช่วยลนลงนะครับพี่
เรื่องบนทางเท้าอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วก็เรื่องทางมาลายเหมือนกัน
ก็พยายามดูคนนิดนึงครับพี่
ผมก็มองว่ามันไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงได้บ้าง

ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ไม่เยอะมากแต่ก็อนาคตก็อยากให้ช่วยกันมากกว่านี้ครับ เนี่ยคุณ

ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันได้เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมฮะม้าลายก็เกิดอุบัติเหตุมาแล้ว
ทางเท้าก็ยังมีรถมาวิ่งผิดกฎหมายแบบนี้กันอีก

และกลายเป็นเหตุการณ์หัวร้อนแบบเมื่อสักครู่นะฮะ
ดังนั้นอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
จะมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้ด้วยคุณ
วิเคราะห์เรื่องของทางม้าลายมาก็หลายรอบ
คราวนี้วิเคราะห์เรื่องของทางเท้ากันด้วยนะครับ
จะแก้ปัญหากันอย่างไรในบ้านเราเนี่ยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

เห็นข่าวนี้แล้วจะบอกว่าไหนก็ไหน
ไหนไหนก็จะจัดระเบียบทางม้าลายกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ย
ช่วยแถมพ่วงการจัดระเบียบรถมอเตอร์ไซค์รถรายเดอร์
ส่งสินค้าส่งอาหารทั้งหลายเสียพร้อมกันด้วยเถอะ
เพราะทุกวันนี้เป็นปัญหามากครับ
จากรายที่เป็นข่าวอย่างเมื่อกี้แล้วผมคิดว่ายังมีอีกที่ไม่เป็นข่าว
หนึ่งยังขับขี่ขึ้นไปบนฟุตบาท
ทั้งย้อนสอนและไม่ย้อนสอน
มันเกิดการเฉียวชนกับคนเดินบนฟุตบาทเป็นประจำ
รายที่เป็นข่าวนี้ก็เห็นว่าเป็นยังไง
ที่ไม่เป็นข่าวก็มีถ้าเจ้าทุกข์ไม่แจ้งความก็ไม่เป็นข่าว
ถึงแจ้งความแต่ถ้าเฉียวชนอาการไม่หนัก
ไม่มีเรื่องกันก็ไม่เป็นข่าว
แต่ข้อมูลที่ผมได้รับคือมีคนเดินบนฟุตบาทเดือดร้อนมาก
เดือดร้อนมาต่อเนื่อง ตำรวจก็ทำท่าว่าจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
ท้องที่ทำป้ายไปปักไว้บนฟุตบาทว่าห้ามขี่รถจักรยาน
รถจักรยานอะไรบนฟุตบาททางเท้า
มันช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าไม่ไม่มีใครไปเอาจริง
นั่นเรื่องขับขี่บนฟุตบาท
สองขับขี่ย้อนสอน
ที่ย้อนสอนเนี่ยเมื่อกี้ในข่าวก็บอก
ที่ย้อนสอนเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันสั้นกว่า
ลักษณะที่เราพบเห็นเป็นประจำก็คือว่า
ในกรณีที่รายเดอร์ส่งอาหารจากห้างสรรพสินค้า
แล้วคนสั่งอาหารเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้กับห้าง
หรืออยู่ในหมู่บ้านใกล้ห้าง
รายเดอร์เห็นว่าถ้าจะขับขี่ตามเส้นทางที่ถูกต้อง
ก็ต้องวนไปอ้อมเพื่อไปยูเทิร์นกลับรถ
แล้วยูเทิร์นเสร็จปั๊บ ถึงจะมาเข้าหมู่บ้านได้
ใช้ระยะเวลานานและไกล
เช่นว่าสมมุติจะต้องใช้ระยะเวลาสักสองสามกิโล

อันนี้กินระยะทางไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึง

เราจะเจอรายเดอร์ขับขี่ย้อนสอน
ส่งอาหารส่งสินค้ากันมาก
เพื่อจะได้วิ่งทำรอบได้มากขึ้น
มันก็เกิดอุบัติเหตุ เหมือนกับที่เห็นในข่าวเมื่อกี้นี่แหละ
อกจากนั้นปัญหาที่
รถยนต์รถเก๋งเขาเจอก็คือว่า
เราออกจากหมู่บ้านเนี่ยพอถึงถนนใหญ่ หน้าหมู่บ้าน
เราจะมองเฉพาะทางขวา เพื่อจะดูว่ารถรถจะให้ทางเราไหม
แต่ว่าเราไม่มองทางซ้ายเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องมอง

แต่เราไม่รู้ว่ารายเดอร์มันขับขี่ย้อนสอนมาทางซ้ายตอนไหน

ต้นเหตุต้นต่อของการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
ที่ควรจะได้รับการจัดระเบียบอย่างจริงจังเสียที
เหมือนกับการจัดระเบียบทางข้ามมาลาย
จะเอายังไงกันครับเอาระบบที่
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ รองผบตร.
บอกไว้เอาไหมล่ะครับที่ว่า
ใครที่ไม่ข้ามทางมาลายไม่
จอดรถให้คนข้ามทางม้าลาย
ถ้ามีคนถ่ายคลิปส่งไปได้เห็นกันจ่า
แล้วก็นำไปสู่การปรับการลงโทษ
ก็จะได้จะได้สินบน ตอบแทนด้วย
ถ้าจะเอาอย่างนั้นกับกับคนที่ขับรถย้อนสอน

ผมคิดว่าเขาจะต้องระวังตัวมากขึ้น

ทั้งนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้ต้องใจแข็งครับ
บางทีตำรวจก็ก็เห็นว่าเออวินมอเตอร์ไซค์รายเดอร์
ก็น่าเห็นใจเขานะเขาต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
ไปกวดขันไปจับกลุ่มไปเสียค่าปรับ เดี๋ยวก็ลำบากเดือดร้อนกันไปใหญ่
แต่ว่าสิ่งที่เราอรุมอร่วยเนี่ย
ถ้ามันเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ แล้วนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตาย
ไม่คุ้มกันครับ ไม่คุ้มกัน
ฉะนั้นโดยกฎเกณฑ์กติกาเนี่ยเขาจึงไม่อารุมอร่วย
กับการรักษาความปลอดภัย หลักการก็คือว่า
อะไรที่เป็นมาตรการเป็นค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุน
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยเนี่ย มันประหยัดไม่ได้
เสียดายไม่ได้ ผมยกตัวอย่างอย่าง
สายการบินต้นทุนต่ำหรือสายการบินโลคอสเนี่ย
เขาขายตัวราคาถูกได้เพราะเขาประหยัดต้นทุน
ค่าใช้จ่ายตรงไหนที่ประหยัดได้ตามที่เห็นสมควรเขาก็ประหยัด
ทำให้ต้นทุนต่ำเขาก็ขายตัวได้ต่ำ
แต่ว่าถึงยังไงก็ตามแต่เถอะ ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับ
ความปลอดภัยของเครื่องบินประหยัดไม่ได้
ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยต้องมีเต็มที่เหมือนเดิม
อันนี้เป็นกฎเกณฑ์กติกาของโลกฉะนั้นความปลอดภัยบนท้องถนน
มันต้องมาก่อนความสะดวก ในการทำมาหากิน
อันนี้ก็อยากจะเห็นว่าไหนก็จะจัดระเบียบเรื่องทางเท้าแล้ว
เรื่องขับรถย้อนสอนขับรถบนฟุตบาทก็ควรจะเอาจริงเอาจังซะด้วย
ทีนี้กลับมาเรื่องการลนรงค์ให้ทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจัง
กับปัญหาคนไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายเนี่ยเมื่อวานผมก็ขีดเส้นใต้ไปว่า
เอออยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องไม่ทำเป็นลักษณะไฟไหม้ฟาง
อย่าวูบวูบวาบวาบแล้วลืมกันไป วันนี้ผมได้คุยกับคุณหมอแท้จริง
ก่อนเข้ารายการเนี่ยแหละคุณหมอแท้จริงสิริพานิชเป็น
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ คุณหมอบอกว่า
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที คณะของคุณหมอ
เขาจะไปทำกิจกรรม เพื่อรณรงค์ให้คนได้ตระหนักถึง
ความสำคัญของทางมาลายต่ออีกครับ เขาจะไปที่
บริเวณทางม้าลาย หน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
ตรงที่คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตนั่นแหละ เขาจะไปตอนเวลาสิบห้านาฬิกา
จะทำพิธีอะไรกันตอนสิบห้านาฬิกากับเก้านาที ก็เพราะว่า
เป็นช่วงเวลาที่คุณหมอกระต่ายถูกรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจ
ชนจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด
มกราที่ผ่านมา คุณหมอแท้จริงบอกว่า
จะนำรูปปั้นของของกระต่าย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนตัวคุณหมอกระต่าย
ไปวางไว้ตรงบริเวณม้าลายจุดนั้นด้วย
เพื่อให้คนที่มองเห็นได้ตระหนักได้ลำลึก
และได้ไม่ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เท่านั้นยังไม่พอคุณหมอแท้จริงบอกว่า
เขาจะเสนอรัฐบาล ให้รัฐบาลประกาศว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด
มกราคมของทุกปี เป็นวันความปลอดภัยทางถนนแห่งชาติ
วันความปลอดภัยทางถนนแห่งชาติ เพื่อจะได้กระตุ้นเตือนให้สังคมได้ตระหนัก
และได้ลำลึก และให้เป็นไปตามความต้องการ
ตามปณิธานของสังคม โดยเฉพาะคุณพ่อของหมอกระต่าย
ที่บอกว่าคุณหมอกระต่ายลูกสาวเขาต้องไม่ตายฟรี
จากไปของคุณหมอกระต่ายต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่เป็นคุณค่าต่อสังคม
ฉะนั้นวันนี้ตอนบ่ายสามโมงเก้านาที ใครขับรถไปแถวหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไต
ภูมิราชนครินหรืออยู่แถวแถวนั้น
ก็ไปร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ
ของคุณหมอแท้จริงสิริพานิชได้ ก็จะได้จะได้เป็นสัญลักษณ์
และจะได้เห็นว่ามีคนสนใจเรื่องนี้เยอะเชิญนะครับ
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ เดี๋ยวพักกัน